บอกว่าไปเจอกับงูเหลือมตัวยักษ์ใหญ่ถามว่าใหญ่ขนาดไหน
ไปดูให้เห็นกับตาเลยดีกว่าครับ นั่นไงโอ้โห

ปั๊บเลยเออ ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บแล้วปั๊บ
คุณผู้ชมครับที่บริเวณตรงนี้โอ้โหงูเหลือมตัวนี้มันมาซุกอยู่
ต้องเรียกว่าอภิมหางูเหลือมล่ะครับ

มันมาซุกอยู่ตรงเนี้ยแหมพี่เขาก็ช่างได้ไปเห็นนะเนาะ
คนที่เจอคือใครเป็นช่างเดินสายเคเบิ้ล
เขาไปพบกับงูงูตัวใหญ่ขนาดนี้มันนอนขดอยู่ตรงที่นอนเก่า
สงสัยมันคงจะนุ่มดีเลยไปนอนขดอยู่ตรงนี้ฮะ
บริเวณตรงนี้อยู่ข้างริมทางถนนผนโยธิน
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี
อย่างนี้คนที่เขาไปเจอเขากลัวว่าประชาชนแถวนั้น
จะได้รับอันตรายจากเจ้างูตัวนี้เพราะมันใหญ่ ดูดิ เบ้อเร่อเทอเลยครับ
เขาก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยจับ
บริเวณตรงนี้มันเป็นป่าติดถนนครับมันมีทางเข้าห่างจากถนนประมาณสักยี่สิบเมตร
ก็เหลือนิดเดียวก็ถึงถนนแล้วเอาบอกแบบนี้แล้วกัน
ก็ตรวจสอบแล้วว่าโอ้โหงูใหญ่ขนาดนี้ต้องค่อยนะ
เอาเคลียร์ไอ้ที่นอนเก่านี่ออกก่อน
เอาดันไปจับหัวคนจับซะอย่างนั้นไปจับหัวงู
ก็บอกหัวงูหัวงู
เออนี่
นี่จับจับออกมาแล้วก็ลากออกมาแบบนี้เอ้ยดึงออกมาก่อนดึงออกมาก่อน
งูมันพยายามจะหลบหนีลงไปในบ่อน้ำที่อยู่ใกล้
ถ้าไปถึงตรงนั้นได้แล้วก็โอ้โหงานช้าง

แต่อย่างนี้สุดท้ายนะครับลากออกมาได้สำเร็จ

นี่จับออกมาความยาวประมาณนี้เลยอะ
แล้วความอ้วนด้วยนะไม่ใช่ความยาวอย่างเดียว
ดูดูอาปากปล่อยฉัน
ปล่อยจะเข้าป่าจะลงบ่อ

มันแบบว่าพยายามที่จะฉกจะกัด
เห็นแบบนี้แล้วนะครับสุดท้ายนะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างรัตนธรรมสถานสระบุรี
เขาก็เตรียมล่ะจับเจ้างูตัวนี้ไปปล่อย
พื้นที่ที่ห่างไกลแต่คุณดูตัวมันใหญ่ขนาดนี้

กินอะไรเข้าไปคือลำตัวมันใหญ่มากเลยนะ

ดูสิกระสอบปิดแทบจะไม่มิดอะโห

กระสอบตุงเบลอเทอร์เลย

แบบคือกะไม่ถูกเหมือนกันอะแต่อย่างนี้เดี๋ยว
เขาไปปล่อยคืนในป่าที่มันลึกกว่านี้
ห่างไกลผู้คนมากกว่านี้

เออเออเอออะ